ถ้าใครมีความทุกข์จากการที่ไม่ถูกลอตเตอรี่

ไม่เป็นไรนอกจากเราจะไปหวังครั้งต่อไปแล้ว
คุณเก็บลอตเตอรี่ใบเก่าไว้ให้ดี

คุณเอาไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อนมปั่นได้
ร้านนี้เขาพิเศษจริง

อยากกินนมก็ไปร้านนี้ร้านนี้ชื่อว่านมเป็นนม

น้ำเป็นน้ำเนื้อเป็นเนื้อ
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเนี่ยเขามีเครื่องดื่มหลายสูตรหลายเมนู

นะเกล็ดน้ำแข็งเต็มแก้วใหญ่
ก็ยิ่งบอกยิ่งพูดยิ่งเห็นภาพ
ใช่แล้วค่ะคุณค่ะร้านนี้นะคะเขามีการจัดโปรโมชั่นพิเศษ

ฉลองการเปิดร้านใหม่อยู่ที่ตลาดริมน้ำในอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ
การเปิดร้านของเขาก็คือว่ามีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ
ใครที่มีลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลเนี่ย
เอามาเลยส่วนลดห้าบาทเลยค่ะ

ไปซื้อด้วยฝากแก้วนึง
ค่ะเอาไปซื้อได้ใช้เป็นส่วนลดห้าบาทต่อแก้วนะ
แต่จำกัดสิทธิ์คือหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้น

เจ้าของร้านวิรัชยาทะสวดีนะคะ
เจ้าของร้านเธอบอกว่าตัวเธอและเพื่อนหารายได้เสริมจากงานประจำ

ตั้งชื่อว่านมเป็นนม
เพราะอะไรนมแรกเนี่ยมาจากนมวัว

เอามาผสมกันเลยนะนมนมเลยแหละ ร้านเนี่ยเพิ่งเปิดมาช่วงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เองนะคะ จริง
แล้วก็จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคนที่ไม่ถูกรางวัลจากการซื้อลอตเตอรี่
แล้วบอกว่าจะจัดไปเรื่อยจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้
และหลังจากวันที่สิบหกไปนะคะก็จะทำทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของเดือนเท่านั้น
เพราะฉะนั้นใครอยากจะรีบไปซื้อเนี่ยรีบไปนะจ๊ะ
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าลอตเตอรี่ที่เธอสะสม
หรือว่ารับจากลูกค้ามาได้เนี่ยก็จะนำไปส่งต่อให้กับวัดที่เขาอยากได้
หรือว่าส่งให้กับกลุ่มแม่บ้านที่จะเอาไปทำประโยชน์ต่อไป
สวยใจดีแถมใจบุญ
ดีมากเห็นไหมเยอะเลยเยอะเลยครับ
นอกจากโปรโมชั่นดีแล้วไปดูหน่อยว่าราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคานมปั่นเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทเท่านั้น
ถ้าอยากจะใส่ท็อปปิ้งด้วยเพิ่มห้าบาท
สามารถใส่ได้หลายอย่างตามต้องการนะคะ
คุณจะชอบกี่อย่างคุณก็ใส่ไปเพิ่มอย่างละห้าบาท
นี่ดูน่ากินน่าทานนะ หน้าตาน่ารับประทานจริงนะคะ
สำหรับนมแพะปั่นนะเขามีโซโลแกนด้วยคุณ
บอกว่าอร่อยย่อยง่ายเนื่องจากนมแพะมีประโยชน์
ลดอาการท้องผูกช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน
โปรตีนนมแพ้เป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายและดูดซึมง่าย
มีปริมาณโปรตีนที่ทำให้โอกาสแพ้น้อยกว่านมวัว

ว่าอย่างนี้ดีกว่า คือบางคนแพ้นมวัวไงก็จะนิยมทานนมแพะเพราะว่ามีประโยชน์กัน
นมเป็นนมร้านนี้นะคะอยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ

เยอะ ใส่เยอะอยู่แล้วแหละเต็มแก้วขนาดนี้
กินนมแล้วดีมีโปรตีน
ดีเดี๋ยวมีเวลาจะพาไปกินนมนะจ๊ะ